คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของความรุนแรง

เพราะว่าโอ้โหเด็กเนี่ยทะเลาะกัน

นัดกันใต้ต้นไม้สองรุมหนึ่ง
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยฮะ แชมป์แชมป์ทำเกิน พี่แชมป์ทำเกินตีหัวมันทำไมตุ
ความรุนแรงแบบนี้ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะฮะ

ต่อยกันซะแล้วนัดเตะกันซะแล้วนะฮะ
ทำไมต้องไปทำร้ายน้องเขาขนาดนั้น
หนูมาตั้งสองคนไปทำร้ายคนคนเดียว

แฮชแท็กไม่สนับสนุนความรุนแรงนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับก็ติดแฮชแท็กพิกัด
บอกว่าเกิดขึ้นที่พนมดงรัก

แล้วก็ขอให้ช่วยยายแชร์ตามหาเด็กในคลิปให้หน่อย

เอาไปให้ตำรวจจัดการเด้อทำเกินไป

ว่าจะต้องดูแลอบรมลูกหลานอย่างไรนะครับ
ก็เหตุการณ์นี้นะครับก็

ผู้ใหญ่สองฝ่ายควรเรียกเด็กมาคุยกัน

ไม่ควรจะให้เกิดความรุนแรงแบบนี้
แล้วก็มีคนเข้าไปตำหนิด้วยนะครับ

ไม่ห้ามปรามเด็กเขาล่ะหรือว่ายังไงกันแน่นะฮะ
พอแล้วสำหรับภาพรุนแรงแบบนี้นะฮะ